สงฆ์นั่งรถสไลด์ไหมคะ

คือมันเป็นรถขนของที่จะเป็นแผ่นกว้างแล้วก็
มันจะมีเหมือนเครื่องยนต์ในการสไลด์ขึ้นมาข้างหลังคล้ายคล้ายรถพ่วง ใช่ฮะ
พระสงฆ์หลายรูปเหมือนกันถูกนิมนต์ไปแล้วบอกว่า
ใส่สบงและทรงสไลด์ปาเจโร่ขอไม่นั่งขอนั่งรถสไลด์ก็แล้วกันนะช่าง
แปลกดีนะฮะ

ไม่แต่คือดูแล้วแอบน่ากลัวเหมือนกันนะ
คือพระก็ดูนั่งนิ่งแหละแต่ว่า
คนที่มากับพระค่ะผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดง

น้องเด็กวัดน่าจะหวั่นอยู่เหมือนกันคุณ

หลวงพ่อหลวงตาหลวงตารูปสุดท้ายเนี่ยหลวงตาก็กลัว
บอกหลวงพี่กลับวัดโดยใช้รถสไลด์หลังนิมนต์ทำบุญมาที่อู่
คนโพสต์บอกว่าหลวงพ่อบอกเองว่าปาเจโร่ไม่นั่งขอกลับรถสไลด์นะช่าง
สไลด์พิศนุโลกเขาว่าแบบนี้
ทีมข่าวเราก็เลยโทรไปคุยกับคนขับรถสไลด์ในวันนั้นนะคะ
นายนวัตกรรัฐดากูลอายุสี่สิบแปดปีเรียกสั้นว่าช่างแผน

ช่างแผนเล่าบอกว่าโอ๊ยคลิปนี้เก้ามกราคม
คือผมเนี่ยเปิดอู่ซ่อมรถมานานแล้ว
ก็ถือเลิกดีวันที่เก้ามกราคมทำบุญซะหน่อย
ก็เลยนิมนต์พระมาจากวัดบ้านดงซึ่งเป็นวัดแถวบ้านนี่แหละ
นิมนต์ท่านมาทำบุญแล้วก็ฉันเช้า
ขาไปเนี่ยเอาปาเจโร่ไปรับ
เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งก็ต้องวิ่งสองรอบ
เพราะว่าพระเนี่ยมีแปดรูปบวชเด็กวัดอีกใช่ไหมคะ
ทีนี้ขากลับคิดว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลวงพ่อ
ท่านอยากจะกลับวัดพร้อมกันจะได้ไม่ต้องวิ่งหลายรอบหรือเปล่า
ท่านเลยบอกว่าเออขอรถสไลด์แล้วกันนะช่าง
แล้ววัดกับอู่อยู่ห่างกันประมาณแค่ห้าร้อยถึงหกร้อยเมตรเท่านั้น
ถนนก็เป็นถนนลาดยางแล้วตัวเขาเนี่ยไม่ได้ขับรถเร็ว
เพราะเขาเองก็กลัวเหมือนกันว่าพระจะนั่งแล้วเดี๋ยวจะร่วงเอาอะไรยังไงอะเนาะ
เดี๋ยวเป็นพระร่วงนะคุณนะ เออ เออ ใช้รถยนต์ครับใช้ปาเจโร่ไปรับ เจ็ดที่นั่งเจ็ดเจ็ดที่นั่งแต่ต้องวิ่ง สองรอบครับ ก็เลย หลวง พ่อเขาก็เลยว่า ขากลับนั่งสไลด์กลับดีกว่า รับลมหลวงพ่อท่านนั่ง อ๋อ สองรอบ ค่ะ
แล้วก็พระลูกวัดก็จะนั่งผาดสไลด์ครับด้านหลัง
ครั้งแรกเลยครับเนี่ยครั้งแรกเลยที่ที่ทำครับ
เพราะว่า กลัวกลัวท่านจะแบบไม่ปลอดภัย
เออนะเพราะว่ารถพี่เนี่ยคือปูเสือไว้อย่างดีเลยนะ
เหมือนจัดเตรียมไว้นี่ตอนสไลด์ลงมาสุนัขงงฮะ

นี่หลวงพี่หลวงพ่อก็ขึ้นไปนั่ง จริงจริงมีพระเก้ารูปนะคะ
รูปหนึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าข้างคนขับครับ
แต่ที่เหลืออยู่ข้างหลังหมดเลย นี่พี่เสื้อแดงคนนี้
เขาดูกลัวสุดเลย มีคนคอมเมนต์เยอะเหมือนกันค่ะว่า กลัวมาก
ไม่เหมาะสมหรือเปล่าเพราะมันอันตรายมาก
คือรถแบบนี้มันไม่มีที่จับไม่มีที่กั้นอะไรเลยสมมุติครับ
สมมุติถ้าเกิดรถมันเสียหลักหรือว่าตกหลุมอะไรนิดเดียวเนี่ยอุ้ย
ร่วงกราวแบบเทกระจาดกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่คือช่างแผนเขาก็บอกว่าก็เข้าใจเข้าใจในคำเตือนของทุกคน
ก็ยินดีน้อมรับทุกคำติชมต่อไปนี้จะไม่ใช้รถสไลด์
ไปรับพระอีกแล้วแม่จริงมันก็เป็นสิริมงคลกับรถดีนะ
นี่เพิ่งไปต่อทะเบียนรถสไลด์คันนี้มาด้วย
เสียดายอย่างเดียวเลยค่ะครับลืมถามทะเบียน
ลืมถามทะเบียนใช่ไหมนี่แต่เห็นคอมเมนต์เนี่ย

เก้ารูปอยู่ครบเด็กวัดอยู่ครบนะ